ก็อีกไม่กี่วันแล้วนะคุณชนะ มันมันใกล้ถึงแล้วเหรอ ใช่ใช่
แป๊บเดียวเหมือนกันเนาะแล้วก็ผ่านแบบว่ามกราคมมาเกือบจะครึ่งเดือนแล้วอะ
ว่ากันแบบนี้ก็ใกล้แล้วค่ะคุณผู้ชมใกล้ถึงวันแห่งความหวังรอบต่อไป
งวดจะเรียกว่าเป็นงวดแรกของปีก็ว่าได้นะเป็นวันที่หลายคนตั้งความหวังกันมากเลย
วันนี้ตลอดข่าวของเราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อของต้นตะเคียน
ว่ามีเจ้าพ่อเจ้าแม่ตะเคียนที่ไหนที่เขาร่ำลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์กันบ้างตามไปดูค่ะ
ไปเริ่ม
กันที่แรกเลยค่ะคุณผู้ชมกับความยักษ์ใหญ่ที่ไม่ได้มาแค่หนึ่งแต่มากันถึงสองต้น
ชาวบ้านที่นี่เขาเรียกต้นตะเคียนทั้งสองต้นนี้ว่าเจ้าแม่ตะเคียนยักษ์คู่
เป็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่ที่มีความยาวไม่ต่ำกว่าหกเมตรค่ะ
และว่ากันว่าให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านมาแล้วนับไม่ถ้วน
ยิ่งเป็นช่วงใกล้วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลแบบนี้
เจ้าแม่ตะเคียนยักษ์คู่ก็เลยจะฮอตฮิตเป็นพิเศษ
โดยทางเจ้าอาวาสวัดดอยติท่านได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลและเป็นโชคลาภของใครของมัน
เชื่อได้แต่ก็อย่างมงายควรจะใช้วิจารณญาณกันด้วย
คราวนี้มากันที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดเชียงใหม่
กับความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อตะเคียนทอง
ที่ถือเป็นที่เดียวในภาคเหนือที่มีความยาวถึงยี่สิบเก้าเมตร
มีขนาดเกือบสามคนโอบค่ะ
ชาวบ้านที่นี่เชื่อกันว่าต้นตะเคียนที่ขุดพบต้นนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก
แต่เนื่องจากเป็นเจ้าพ่อตะเคียนทองชาวบ้านที่มาขอโชคลาภ
จึงไม่นิยมใช้แป้งมาโรยและถู
เพราะพากันเชื่อว่าเจ้าพ่อตะเคียนทองไม่ชอบค่ะ
เพราะเคยมีชาวบ้านเอาแป้งมาโรยแล้วเช้าอีกวัน
แป้งที่โรยไว้บนต้นก็หายไป
แต่หากใครอยากจะขอโชคขอลาบเจ้าพ่อตะเคียนทอง
ก็ให้ใช้วิธีจุดทูปเทียนขอ
แล้วท่านจะไปเข้าฝันให้ถึงบ้านเอง
ซึ่งก็มีชาวบ้านที่โชคดีจำนวนไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
อีกหนึ่งความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่
สำนักสงฆ์พระธาตุหอยงูจังหวัดแพร่
เป็นต้นตะเคียนที่มีความยาวถึงยี่สิบแปดเมตรกว่าเลยนะคุณผู้ชม
นับว่ายาวที่สุดในจังหวัดแพร่เลยล่ะค่ะ
และเป็นสิ่งที่ชาวบ้านมักจะเข้ามาขอโชคขอลาบเป็นประจำอีกด้วย
โดยชาวบ้านก็เล่ากันปากต่อปากว่า
ตั้งแต่เจ้าแม่ตะเคียนทองทองอุไรมาอยู่ที่แห่งนี้
ก็มีหลายคนมาขอโชคลาภ
และก็ขอให้แคล้วคาดเดินทางปลอดภัย
และที่หลายคนประหลาดใจที่สุดก็คือ
บริเวณหัวต้นจะมีลักษณะคล้ายกับพญานาค
และลำต้นคล้ายกับหางปลานั่นเอง
งานนี้เลยทำให้แต่ละวันก็จะมีคนมาขอพร
พร้อมกับนำดอกไม้ทูบเทียนผ้าเจ็ดสี
พร้อมด้วยชุดไทยอีกมากมายมาถวายกันอย่างคึกคักค่ะ
ปิดท้ายกันที่ต้นตะเคียนที่มากันแบบแพ็คคู่กับพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนที่มีอายุเกือบ หนึ่งพัน ปี
โดยทางเจ้าของบ้านได้ฝันประหลาดหลายต่อหลายครั้งว่ามีพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนมาเข้าฝันบอกว่า
อยากขึ้นมาจากน้ำลำห้วยคูณและอยากให้นำไปไว้ที่วัด
งานนี้พอไปขุดในลำห้วยก็เจอจริงค่ะคุณผู้ชม
แถมยังมีชาวบ้านแถวนั้นบอกอีกว่าสามีกับลูกสาวได้เสียชีวิตจากเหตุจมน้ำในลำห้วยนี้
และได้มาเข้าฝันว่าอยากขึ้นจากน้ำเหมือนกัน
พอเธอมาเห็นต้นตะเคียนคู่นี้ก็รู้สึกดีใจแทบน้ำตาไหล
และได้กลิ่นหอมหวนเหมือนดอกไม้ตลบอบอวน
จึงเชื่อว่าสามีและลูกสาวที่ตายไป

ที่ดูแลรักษาต้นตะเคียนคู่ที่จมอยู่ใต้น้ำ
และอยากขึ้นมาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวของเจ้าพ่อเจ้าแม่ตะเคียนในที่ต่าง
ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์
และสามารถดนบันดาลโชคลาภได้นั่นเอง เรื่องราวของ ต้นตะเคียนก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อนะคะคุณผู้ชมดูแล้วก็อย่าลืมใช้วิจ